หน้าที่ถวายงานการรับฝากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์และก็พระบรมวงศานุวงศ์
ถือว่าเป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่นะครับ
ผู้เคยได้ถวายงานก็ประทับใจในโอกาสอันดีงามในชีวิตตราบเท่าทุกวันนี้
แล้วก็ได้ยึดในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นต้นแบบแห่งการออม
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณกมลวรรณการีพัฒน์ครับ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพร้อมด้วยสมเด็จเจ้าฟ้าทั้งสี่พระองค์ทรงฝากพระราชทรัพย์บนรถยนต์
ที่ของธนาคารออมสิน เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้า ณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน พระราชวังดุสิต คือภาพที่ตราตรึงในความทรงจำของชลิตาศรีลาจันทร์ อดีตผู้จัดการธนาคารออมสิน สาขาสวนจิตรลดา ผู้ที่เคยได้เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายงานการรับฝากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ จากพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ของธนาคารออมสิน
ที่ผ่านมา เหมือนบุญกุศล ส่งให้เรามาได้ได้ได้ได้เข้ามาอยู่ในวัง มันก็เลยพาเราไปตรงนั้นหมด เพราะว่าเราเป็นผู้จัดการตรงนี้
มันเหมือนเราได้ดูแล ทรัพย์สินของอะไรอะ
พระราชทรัพย์ของทุกพระองค์ที่มีกับธนาคารออมสิน
ก็เลยต้องตามไปทุกที่ที่ว่ามีการรับฝากของราชวงศ์
ประทับใจอย่างมากเลยค่ะแล้วเป็นเกียรติยศ

ตำแหน่งหน้าที่อะไรยังไม่สำคัญเท่าตรงนี้เลย
ชะลิตาเล่าว่าเธอตื่นเต้นทุกครั้ง
ที่ได้ถวายงานรับใช้ในใต้เบื้องพระยุคลบาท
เพราะต้องถวายคำแนะนำการทรงลงพระนาม
ในแบบฟอร์มของการทรงฝากพระราชทรัพย์
ท่านเสด็จอย่างพระเทพเสด็จที่สาขาใช่ไหมคะ
ครั้งแรกเลยท่านก็ยังไม่มีบัญชงบัญชีกับทางทางนี้
แต่มีบัญชีบัญชีที่ฉันฝากตั้งแต่เด็กมีนะคะ

เพราะพี่จะต้องเปิดบัญชีถวายพระองค์ท่าน
เราก็จะเตรียมเปิดบัญชีไว้ให้ท่านเรียบร้อย

เขาไปเข้าเฝ้าพระองค์ท่านให้ท่านลงพระนามในเอกสาร
และเวลาเสร็จแล้วก็ต้องทูลท่านให้เสด็จมาที่เคาน์เตอร์
มาเคาน์เตอร์ว่าให้ท่านฝากพระราชทรัพย์
ประหยัดเรียบง่ายสู่วิถีชีวิตที่พอเพียง
เป็นสิ่งที่ชะลิตายึดในหลวงรัชกาลที่เก้า

เพราะการอดออมเป็นหัวใจของการสร้างรากฐานที่มั่นคง
และพร้อมที่จะถ่ายทอดแนวคิดการออมนี้
สู่รุ่นลูกรุ่นหลานสืบไป
โอ้โหแม้แต่ท่านเป็นพระราชาท่านมีเงินเยอะแยะ
ท่านยังประหยัดแล้วเราเป็นประชาชนเป็นอะไรเงี้ย
ทำไมเราไม่ประหยัดเหมือนพระองค์ท่าน
คือพระองค์ท่านประหยัดเสร็จแล้วท่านออมสิ่งพวกนี้
ท่านก็เอามาตั้งเป็นมูลนิธิเป็นอะไรส่วนของท่าน
ที่ช่วยเหลือประชาชนผู้ด้อยโอกาส
แม้ชะลิตาจะเกษียณอายุราชการไปแล้ว
แต่หน้าที่อันยิ่งใหญ่ที่เคยได้ถวายงานการรับฝากพระราชทรัพย์

จะยังคงประทับอยู่ในหัวใจของเธอตราบชั่วกาลนาน
กมลวันการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน